เราก็ยังคงต้องเกาะติดกันอยู่นะคุณผู้ชม
ซึ่งจากตอนแรกที่เราบอกว่าเดี๋ยวรออยู่ว่าทางอธิบดีกรมอุตุเนี่ย
จะมีแถลงรอบต่อไปตอนสี่โมงตอนนี้สี่โมงยี่สิบห้าแล้ว

คุณผู้ชมยังสามารถติดตามต่อได้ในข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ
ก็ย้ำภาคตะวันออกน้ำทะเลขึ้นสูงแล้วก็คลื่นแรงอยู่นะครับ

แล้วก็ส่งกำลังใจมาด้วยบอกให้ขอให้ชาวใต้สู้
ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็เอาใจช่วยทหารเรือที่ลงไปช่วยประชาชนด้วย
เช่นเดียวกับคนบันเทิงนะคะอย่างคุณบุ๋มปนัดดา
ก็ลงไปที่พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ให้กำลังใจชาวบ้านแล้วก็ไปช่วยเหลือในส่วนที่ช่วยเหลือได้ด้วย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจจากคนบันเทิงเลยนะคะ
สำหรับการลงพื้นที่ไปร่วมด้วยช่วยกันกับแม่ทัพภาคที่สี่
ของประธานองค์กรทำดีคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็คือนำข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นอย่างผ้าห่ม
แล้วก็กำลังใจต่างนะคะไปมอบให้กับพี่น้องชาวใต้ที่ประสบภัย
และพักพิงอยู่ตามศูนย์อพยพชั่วคราวในพื้นที่ต่าง
คุณบุ๋มก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
ในเรื่องของการลงพื้นที่ไปครั้งนี้นะคะ
บอกว่าอยากจะให้กำลังใจประชาชน
อยากจะให้หัวเราะได้อยากจะให้ยิ้มได้
ส่วนใครที่เป็นห่วงเรื่องสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ย

เพราะเบื้องต้นกรมประสุทธิ์ได้มอบอาหาร
ให้สำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว
ส่วนสัตว์เลี้ยงจรจัดที่ไม่มีใครดูแล
คุณบุ๋มก็ยังได้ฝากเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ซื้ออาหารเม็ดให้พี่ทหารนั้นกระจายกำลัง

ก็มีการแจกเสบียงสัตว์ถุงยางชีพ
ยังพื้นที่นราธิวาสและนครศรีธรรมราช
รวมทั้งกำหนดจุดอพยพสัตว์กว่าเจ็ดร้อยจุดด้วย
มีการจัดส่งเจ้าที่ร้อยนายแล้วก็สัตวแพทย์

เพื่อช่วยฟื้นฟูวินิจฉัยโรคของสัตว์ต่างเหล่านี้ด้วย
ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือรายการพิเศษนะครับ

แม้ว่าพายุจะลงทะเลอันดามันไปแล้ว

แต่อิทธิพลยังส่งผลกระทบอยู่

เรื่องความเสียหายเรื่องการฟื้นฟูและการเยียวยานะครับ